สมุทรปราการค่ะโอ้โหวันนี้มีเรื่องสลดเกิดขึ้นนะคะ
ลิฟต์ขนสินค้าของร้านเย็บผ้าใบ
หลายท่านเห็นในพาดหัวข่าวแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมันทับหัวเด็กแล้วหนีบกะโหลกเด็กอายุห้าขวบ
กระโหลกแตกเสียชีวิตค่ะ นี่ค่ะเป็นสถานที่เกิดเหตุนะคะครับ
คือแม่ของเด็กเนี่ยร้องไห้ใจจะขาดนะคะ
นี่ เมื่อกี้ ถ้าถ้าไม่ ย้อมสี คือเลือดใช่ไหมนะเมื่อกี้ โอ้ สภาพแบบนี้ ค่ะ ที่ เกิดขึ้น ใช่ นั่นคือเลือดของเด็กอายุห้าขวบ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสายสายค่ะคือพอเข้าไปเนี่ย
ก็เป็นเหตุการณ์เด็กผู้ชายถูกลิฟต์หนีบเสียชีวิตค่ะ
เป็นอาคารพาณิชย์อยู่ที่สมุทรปราการนะคะอาคารพาณิชย์สี่ชั้น
แม่กับพ่อก็คือนางสาวเจนนี่และในปีใหญ่อายุ ยี่สิบห้า ปีกับ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวเมียนมาค่ะ
พ่อกับแม่เด็กร้องไห้ฟูมฟายใจจะขาดอยู่ข้างศพลูกเลยค่ะ
ถูกลิฟต์ขนของหนีบเสียชีวิตน้องบอลอายุห้าขวบอะคุณนัทพงศ์ครับ
คือช่องลิฟต์ขนของชั้นล่างเนี่ยไอ้ที่เราเห็นเป็นเลือดกองใหญ่อันนั้นคือชั้นล่าง
เลือดเต็มเลยค่ะแต่จุดที่เกิดเหตุนะมันอยู่ชั้นสี่
เป็นชั้นบนสุดลิฟต์ไปคาอยู่ลิฟต์ตัวนี้เนี่ยเป็นลิฟต์ส่งของ
ไม่ใหญ่ขนาดหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเมตร สร้างแบบง่ายๆ เขาไว้ใช้ขนของอย่างเดียวค่ะอา ๆ ใช่ครับครับ
มันไม่มีประตูปิดเปิดเอาไว้ใช้ขนของขึ้นตึกนะคะ
ไปถามกับคนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเขาเนี่ย
เอาของขึ้นลิฟต์ไปเก็บที่ชั้นสามแล้วน้องบอลเนี่ยก็ขึ้นตามเขาไปด้วย
พอถึงชั้นสามเขาขนของออกจากลิฟต์ก็เห็นน้องบอลเนี่ยวิ่งลงไปที่ชั้นสอง
เขามองลงมาเห็นน้องบอลกำลังชะโงกลงไปมองข้างล่าง
แล้วก็เห็นเด็กเนี่ยดึงเชือกลิฟต์ ลิฟต์ก็ลงมาดิหนีบน้อง ค่ะ โอ้ ครับ
อันนี้ลิฟต์ไม่ทำงานแล้วนะเขาก็ไปหยิบเขาก็ไปจับเชือก
ดึงเชือก ครับ ดึงแล้วเขาก็นอนเล่นของเขา
ลิฟต์มันก็ทำงานทีนี้ คือเชือกตรงนั้นมันเพื่อให้ลิฟต์ทำงานใช่ไหม?
ครับดึงอยู่ชั้นไหนมันก็ทำงานครับ แล้วตอนสภาพที่น้องเขาอยู่ครั้งแรกเนี่ย
หัวน้องเขาค้ำอยู่ไง ครับพอผมหันไป เขาดึงเชือกอยู่เนอะ
มือก็กำเชือกอยู่ด้วย มันครับกำเชือกอยู่ไม่เพราะมันหนีบอะ
อันนี้มือมือเนี่ยผมไม่ได้มองแล้วแหละผมมองแต่ว่ามันหนีบแล้ว
สถานที่ทำงานของผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นมันเป็นจุดอันตรายของเด็กๆเลย
นะคะพ้นแบบพ้นหูพ้นตานิดเดียว มันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะครับ
แล้วถ้าไปดูเจ้าของร้านที่เขาให้การเนี่ยนะเขาบอกว่าคือ
ปกติแล้วลิฟต์ตัวนี้มันเอาไว้สำหรับขนของขึ้นไปเก็บชั้นบนอย่างเดียว
มันไม่ได้ใช้ให้คนขึ้นขึ้นลงลงไม่ใช่เอาไว้ใช้ขนของขึ้นข้างบน
เวลาลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้นเก็บของเขาก็จะเอาตะขอเหล็กเกี่ยวเอาไว้
แล้วก็ลิฟต์เอาตะขอกั้นลิฟต์เอาไว้ไม่ให้เคลื่อนตัวหรือตกลงมาข้างล่าง
คนเนี่ยต้องเดินขึ้นบันไดไปรอขนของออกจากลิฟต์
วันนี้ คนงานดันพาเด็กขึ้นไปด้วยไงคะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทางพนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรปราการ
กับกู้ภัยไปตรวจสอบสภาพแล้วค่ะ
เขาบอกคอหมุนได้รอบเลยคือลิฟต์มันลงมาตรงคอของเขาพอดี
ก็เลยทำให้น้องเสียชีวิตนะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆค่ะแต่ก็คงจะเป็น
อุทาหรณ์ครั้งสำคัญเลยนะคะสำหรับมาตรการความปลอดภัยในสถานที่ทำงานนะคะ